ถ้าพูดถึงตรอกโรงหมูหรือตรอกสุกรเชื่อว่าหลายคนต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีแน่นอนครับ
เพราะเป็นซอยเล็กใกล้หัวลำโพงที่มีร้านอาหารอร่อยระดับตำนานเรียงรายอยู่ตลอดสายนั่นเองล่ะครับ
ซึ่งหนึ่งในร้านดังที่ใครมาถึงซอยนี้แล้วต้องแวะมากินนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวตรอกโรงหมูก๋วยเตี๋ยวต้มยำรสจัดจ้าน
ไม่ต้องปรุงเครื่องเนี่ยแทบจะมิดเส้นเลยทีเดียวแม่ทีเด็ดของร้านนี้อยู่ที่เกี๊ยวตัวใหญ่บิ๊กบึ้มอันนี้นี่แหละครับ
ถึงแม้จะเป็นน้องใหม่ประจำย่านตรอกสุกรแต่ด้วยความอร่อยแซ่บเสด็จสิบเอ็ดกะโหลก
ก็ทำให้มีเมนูฮิตติดใจลูกค้ามานานกว่าห้าปีจนยืนหยัดขายดีไม่แพ้ร้านรุ่นพี่ในซอยนี้เลยล่ะครับ
เด็ดไม่เด็ดตอนนี้เนี่ยเขาขยายสาขาถึงหกสาขาเลยทีเดียวและที่นี่ก็คือสาขาล่าสุดของก๋วยเตี๋ยวตอกโรงหมูกับสาขาเหม่งจ่ายครับ
ช่วงนี้จะพามากินของอร่อย อยากจะบอกเลยนะก๋วยเตี๋ยวตรอกโรงหมูนี่เรียกว่าเขามาเปิดที่สาขาตรงนี้
ค่ะ หรอ ค่ะ ที่เหม่งจ่ายใกล้บ้านมากมากินมากไม่ใช่แค่ผมนะครับ เซเลบคนดังๆมากินเพียบ

นิดนึงมาเรียกสาวๆว่าป้าได้ยังไงคะ

สวัสดี ครับ ค่ะ สวัสดี

งั้นเขาบอกว่าเมนูเด็ดที่ร้านนี้ก็คือ

เขาก็แบบเหมือนใส่เยอะกว่าปกติแหละ

ฉันต้องใส่เยอะกว่าร้านนี้

เกี๊ยวอวบค่ะ เกี๊ยวอวบนี่

เมนูที่ขายดีต้องเป็นเมนูต้มยำด้วย

พี่เป็นคนชอบกินต้มยำอยู่แล้ว

หมูแดงแห้งแต่เราไม่ชอบ
เราแบบเอาหมูราดหน้ามาใส่

ก็ใส่แค่ตัดอย่าง เดียว จ้ะ ก็ คือทำให้เราชอบมาแหละ
อย่างนี้กว่าจะได้สูตรลงตัวอย่างนี้ค่ะพี่จี
เห็นว่าตะเวนชิมหลายร้านเหมือนกันเนอะ

คือกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำไปเรื่อย

เราก็คือเหมือนพยายามเอาทุกร้านมารวมกัน

และนอกจากเมนูทั้งหลายที่เราเห็นว่าคุณจีเนี่ยคิดสูตรเองแล้วนะครับ

แต่ว่าสูตรหรือไอเดียเนี่ยมาจากลูกค้า

ขายก๋วยเตี๋ยวต้มยำแล้วใส่แต่เกี้ยวทอด ค่ะ
ลูกค้าบอกเนี่ยวันนี้พี่เจ็บคอมากเลย

เจ็บ คอ กินของทอดไม่ได้ ไม่ เอาดีกว่า ไม่ได้

มีทั้งแบบทอดแล้วก็เลยทำแบบลวกเลย ให้เขา

แล้วพอลวกให้เขากินปุ๊บเขาบอกอุ๊ยอร่อยจังเลย
พอเราชิมก็เอออร่อยจริงด้วย
แล้วก็เลยแบบคิดน้ำจิ้มขึ้นมาว่าเอ๊ะมัน feel คล้ายๆกินขนมจีบเลย
พี่ก็เลยคิดน้ำจิ้มเหมือนจิ๊กโฉ่วอะค่ะ ครับ
ขึ้นมาจิ้มกับอันนี้ โอ้โห
เป็นก๋วยเตี๋ยวที่เอาใจคนกินจริงครับ
รวมทุกความอร่อยที่เจ้าของร้านชอบกิน
ผสมความอร่อยแบบที่ลูกค้าอยากกิน
จนกลายเป็นเมนูเด็ดประจำร้านที่ใครก็ติดใจแบบนี้
ซึ่งตอนนี้ที่ร้านก็มีซุปถึงสี่แบบ
ซุปใสต้มยำต้มแซ่บและต้มแซ่บพริกสด
เลือกระดับความแซ่บแบบที่ชอบกินได้เลยล่ะครับ
อือหือ เป็นไง
คือไม่รู้จะเลือกทานอันไหนก่อน

กิน เราเล่นเออ โอ้เอาจริงๆ ไปอยู่ไหนมาไปอยู่ ไหนมา
ขอชิมแบบอันนี้ก่อนละกันนะ

ไม่ทอด แล้วมันหอมเหมือนหอมน้ำมันงา ใช่
มากเลยอะ

หอมเนาะไส้หอมมาก

เน้นมากแล้วก็เลยแบบฉันก็เลยต้องมี
และอีกหนึ่งเมนูสุดท้ายอันนี้คือ
เกี๊ยวอวบทอดต้มยำแห้ง

แต่ละชามเครื่องแน่นจนมิดเส้น

ก่อนที่จะมาเปิดร้านจนปังได้ขนาดนี้เนี่ย
ได้ยินมาว่าคุณจีเนี่ยเขาประสบการณ์โชคโชนเลยนะครับ
ถ้าเป็นนักรบก็เรียกว่ากรำศึกมาไม่น้อย
เคยลองผิดลองถูกทำมาเป็นสิบอาชีพเลยใช่ไหมล่ะครับ

อะไรอย่างเงี้ยแบบตามสไตล์ทำได้สามเดือน แล้วก็ แล้วก็
ออกเหมือนกันค่ะ
ทำอะไรดี ออกมาหนักกว่านั้นอีกคือไปเป็นเลขาอยากแบบเปลี่ยนงานไม่ต้องคุยกับใครฉันคุยกับแค่นายฉันสองคน คนเดียวแล้ว

เปิดร้านอาหารเปิดร้านขายกระเป๋า

เปิดกิจการอะไรก็ตามหรือว่าทำอะไรก็ตาม

เอาง่ายๆเจ๊งใช้คำนี้เลยเหรอคะ เย่ ท้อไหมครับว่า

คือ เพราะคุณพ่อยังไง คะ คุณพ่อ บอกว่า เธอ
เธอหยุดขอเงินฉันนะไปลงทุนอ่า
อยู่ เฉยๆเดี๋ยวป้าให้ตังค์ใช้ ค่ะ คือพ่อ

ชื่อในวงการคือคุณอาใช่ไหมฮะ ค่ะ
เป็นคนปลุกปั้นจะแรกเฮ้ยลูกสาวโปรดิวเซอร์
มวยไม่กล้าเหยียบเลยไม่กล้าใกล้เลยโดนต่อย ไม่กล้าแหย่ม

เราก็มาคิดว่าเฮ้ยถ้าวันหนึ่งไม่มีป๊าป๊าเราจะทำยังไง
ก็เลยเริ่มมองหาธุรกิจที่ไม่ต้องลง

ค่ะ ก็คือ ไทยประกัน
ไปสอบเป็นตัวแทนขายประกันชุดใหญ่

ทำขนมจีนน้ำยาปู

ยิ่งเทศกาลเนี่ยขนมจีบซาลาเปาคือขายดีมาก

ก็เลยตัดสินใจเปิดร้านดีกว่า

จะขายแค่ขนมจีบซาลาเปาแล้วเพราะขายดีมาก

จะชอบแบบไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่ง

ก็เลยคิดว่าเออก๋วยเตี๋ยวต้มยำนี่แหละสี่สิบห้าสิบบาท
แล้วไอ้พวกสูตรของการหมักเกี้ยวต่างอย่างเงี้ย
อย่างที่บอกว่าเหมือนทำขนมจีบสาระเป๋าเป็นอยู่แล้ว
ก็แค่เปลี่ยนเปลี่ยนจากแบบกุ้งเป็นหมูก็คือเท่านั้นเอง
แต่ว่าทางเราเองก็เป็นสายมู
และล่าสุดก็คือมีหมอดูทักก่อนที่จะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวด้วย
ทำไมเราเลือกที่จะเชื่อคนเดียว
ขายเถอะ มันจะเปลี่ยนชีวิตพี่เลยเพราะพี่
จำหนูคำพูดหนูไว้นะ ว่าถ้าพี่ขายเนี้ย ค่ะ
ทุกคนในบ้านพี่จะเป็นกิจการครอบครัว เดี๋ยวนะแล้วหมอดูคนเดียว
กับอีกหกคนทำไมเราถึงเลือกที่จะเชื่อคนเดียวอะมันต้องมีจุดอะ ก็คือ
จะเปิดอยู่แล้วแหละใจมันจะ เปิดเหรอ ใช่ คือใจมันจะเปิดแหละแค่ ปัญหาความ มั่นใจ เข้าใจ
มั่นใจ มันจะเป็นแบบนี้
ผู้หญิงเราจะต้องการหาความเชื่อมั่น

ให้ไปปฏิบัติธรรมเจ็ดวันสามครั้ง

เปิดร้านขายเป็นยังไงบ้างปังไหม?
ปังสองปีจับเงินล้านเลย
ทันที ใช่ สองปี ก็คือว่าต่างธุรกิจอื่นๆที่เคยทำมา อันนี้คือดีและดีขึ้นเรื่อย จากเงินล้านเลยเหรอ ใช่ ใช่ เป็น step เลย อะอะอะเรื่องแบบนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ
มีการไปวิปัสสนาเปิดดวงก่อนเปิดร้านนี่เอง
จากคนที่นานนานเข้าวัดทำบุญที
กลายเป็นคนถือศิลป์ทำบุญ

ดูสิครับยืนยันได้ด้วยภาพพี่รายเดอร์
ที่มาต่อคิวรอรับออเดอร์มากมายขนาดนี้
โดยเฉพาะเมนูเกี้ยวอวบทอด
อยากรู้เคล็ดลับการทำเกี้ยวแสน

ป้องน้องใบตองขอสูตรเด็ดมาฝากคุณผู้ชมให้ทีนะครับ

แต่ว่าเราต้องเหลือขอบไว้ด้วย เพราะว่าแบบ ค่ะ

พอไหวไหมคะมีแตกเล็กน้อยถึงปานกลาง
ได้ ยังไงต่อเนี่ย

พี่ว่าต้องป้ายน้ำอย่างนี้ค่ะ อ่าแล้วก็
พับ สามเหลี่ยม นี่ อย่างนี้ แล้วก็ บีบบีบ ข้างๆแค่นั้นเลย ห่อไง อะคุณเธอ สามเหลี่ยม แล้วก็ปิดปิดปิดไปแล้ว โอเค
ช่วงนี้งานละครไม่ค่อยมี ก็มีเศรษฐีอยู่อันเดียว อ๋อเกี๊ยวช่วยไหม
แล้วอย่างนี้พี่ป้องเกี้ยวร้านนี้เขาอร่อยที่ไส้
ขออนุญาตแบบว่าถามสูตร เด็ดเคล็ดลับอืม อะโอเคก็ ไปถาม เขาอยากร่วมกันครับ
เราจะใช้หมูนะคะสองสองส่วนด้วยกันเนาะ มาผสมรวมกัน ครับ
แล้วมีผสมก็เป็นสูตรของทางร้าน ใช่ก็เป็นสูตรของทางร้าน
เกลือ แล้วก็แบบ น้ำมันงาค่ะ ถึงว่า

เพื่อให้มันแบบเข้าเนื้อ แล้วก็คือแบบให้มันแบบ เหนียว ใช่หมูมีรสชาติแล้วคือให้มันเหนียวเกาะกัน หมูมี รสชาติ
เกี๊ยวปวกนะฮะจะลวกก็ได้ทอดก็ได้นะครับอ่าเราจะชอบเลย โอเค
เรามาทั้งทีเราจะไม่มาฟรีเราจะขอด้วย
โปรโมชั่นให้กับแฟนๆรายการเศรษฐีป้ายแดงหน่อยสิครับ ได้เลย
แชร์สูตร ปั้นเกี๊ยวอีกนะครับกับก๋วยเตี๋ยวตรอกโรงหมูขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ